เริ่มดูกันก่อนที่จังหวัดราชบุรี

ทางเข้าวัดท่าหลวงพล
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เพราะว่าที่นี่ถ้าคุณผู้ชมจำได้
เป็นวัดที่ตั้งศพกุมารน้องพอร์ต

หนูอยากไปอยู่บนโรงแก้วข้างบนก็มีการเชิญขึ้นไปแล้ว
แต่ว่าภายในวัดแห่งนี้มันเกิดเรื่องแปลกขึ้นมา
ทำให้ชาวบ้านกับนักเสียงโชคต้องพาไปดูต้นกล้วยน้ำวาต้นนี้

คือมันถูกตัดทิ้งหลายต้นแล้วแต่มันไม่ยอมตาย

ก็เลยออกปีออกลูกออกอะไรมา
คือที่สำคัญมันออกตรงกลางลำต้นด้วยมันก็เลยแปลก
สร้างความแปลกใจให้กับคนที่เห็นนะฮะ
โดยกล้วยต้นนี้ถูกตัดลำต้นไปเหลือเพียงโคนสูงจากพื้นดินแค่หนึ่งศอก
แต่ปลายที่ถูกตัดกลับมีเครือกล้วยออกมาคุณผู้ชม
โผล่ออกมาพร้อมกันฟังให้ดีนะฮะ
เขานับได้เจ็ดหวี
คุณผู้ชมเนี่ยเขาเขียนไว้หนึ่งร้อยกับสี่ลูกทั้งหมดเจ็ดหวีนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้มีต้นกล้วยขึ้นอยู่เป็นกอหกต้นด้วยกัน

รวมทั้งต้นที่ออกลูกตรงกลางลำต้น
ตอนนี้เหลือเพียงสามต้นกำลังโตและใกล้จะออกปรีเช่นเดียวกัน
ทำให้เหล่านักคำนวณตัวเลขเอาไปนับดูซิมันมีกี่ลูก
กี่อันกี่เครือกี่วิอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็เอาผ้าสามสีแผ่นทองไปติดไว้ที่ต้นกล้วย
แล้วก็ไปดูเลขเด็ดกันอย่างคึกคักส่วนใหญ่ก็นับนี่แหละฮะ

ใครเห็นอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปตามนั้นแล้วแต่คนจะเห็นแล้วกัน
คุณผู้ชมต่อเนื่องอีกหนึ่งจุดเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปที่นี่ค่ะ
สำนักสงฆ์ภูกุ้มข้าวบ้านภูเขาทองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็คึกคักเป็นพิเศษแบบนี้แหละค่ะ
ใกล้แล้วนะคะสำหรับพรุ่งนี้
คือที่นี่เนี่ยผู้ดูแลสำนักสงฆ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่า

มีการไปพบไปขุดพบซากหอยดึกดำบันอายุ๑๓๐ล้านปี
รวมถึงกระดูกไดโนเสาร์แล้วก็พบต้นตะเคียน
จากนั้นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นคือชาวบ้านเนี่ย
เขาก็มาขอโชคขอลาบขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนนะคะ
เพื่อนำเลขไปซื้อลอตเตอรี่
และปรากฏว่าหลังจากนั้นคือพบตั้งแต่สิงหา
ก็ถูกเลขกันก็ถูกลอตเตอรี่กันเรื่อยมาเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านเขาก็เรียกต้นตะเคียนว่าย่าตะเคียนพันปี
เขาเชื่อว่าเนี่ยในต้นตะเคียนที่ขุดพบเนี่ย
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
แล้วคุณขามาดูกันหน่อยว่า
ขนาดความยาวของต้นตะเคียนเท่าไหร่

ยาวสิบเอ็ดเมตรแปดสิบเซนติเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางสี่สิบห้าเซนติเมตรเนี่ย

เขาบอกว่าเขาเจอปรากฏการณ์ คลื่นประหลาดลอยบนผิวน้ำ นาคเล่นน้ำแน่นอน อ้าว เขาก็บอก
พญานาคพญานาคลอยเล่นน้ำแน่เลย
ทำพิธีอันเชิญพญานาคให้มาประทับที่ข้างศาลปู่แห่งนี้ค่ะ

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้หนองลุมพุกบอกว่า
ชาวบ้านใช้มือถือบันทึกเอาไว้ด้วยนะคะ

หมู่บ้านใกล้เคียงพอเห็นคลิปเท่านั้นแหละ

ครับแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเห็นเป็นอะไรเลขอะไรอะนะ

เป็นความเชื่อสู่บุคคลคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณแล้วกัน
วันที่เจอครั้งแรกปรากฏการณ์นี้คือวันที่ยี่สิบสองกันยายน

เอ้ามาดูอีกหนึ่งเรื่อง
ผมจะพาไปที่บริเวณสารเก่าดั้งเดิมของพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมา
ในพื้นที่บ้านนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะฮะช่วงนี้แน่นอนนะครับ
คือแม้น้ำท่วมขังที่บริเวณหน้าศาลแต่ชาวบ้านก็ไม่ย่อท้อก็ไป
ลุยน้ำก็ลุยนะเดินลุยโครนเข้าไปไหว้ขอพรกันอย่างต่อเนื่อง
ส่วนที่ลานบวงสวงที่บริเวณหน้าเกาะคำชโนธก็มีนักท่องเที่ยวแห่ไปทำพิธีบวงสวงจำนวนมาก
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดเช่นเคยจากขันน้ำมนต์ซึ่งงวดนี้ชาวบ้านเขาเห็นน้ำตาเทียนหยดเป็นเลขต่างๆนานา
ตื๊ดนะฮะเดี๋ยวดูซิมีภาพขันน้ำมนต์หรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมส่องเอาเองว่ามันเป็นเลขอะไร
ขันน้ำมนต์ที่เกาะคำชโนธนั้นก็เป็นที่ล่ำลือ

ก็จะมีการทำพิธีบวงสวงเสร็จก็จะไปส่องดู

มันกลมโค้งอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่จะมอง

แต่ผมบอกให้ในเฟซบุ๊คละกันใครที่อยากได้พิมพ์รอในเฟซบุ๊คไลฟ์ในเพจของเราเลยนะครับ
ค่ะไปดูอีกหนึ่งจุดค่ะวัดสว่างอารมณ์ที่จังหวัดนครปฐมสว่างวาบคาตาแบบนี้คุณคะ
นี่นะคะน้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบค่ะเด็กหญิงนาคน้อยเดินทางมาจังหวัดจากจังหวัดสิงห์บุรี
ก็มีชาวบ้านไปจับจ้องท่ารำของน้อง นิ้วมือของน้องอะค่ะลักษณะตีเป็นเลขสองห้านำยังไง

คือเนี่ยเขามีการบวงสวงบวงสวงเปิดขุมทรัพย์รับโชค

เขาก็เลยเอาน้องมารำบวงสวง

ปรากฏว่าเลขสองห้ามันมีที่มาที่ไป

นักเสี่ยงโชคบอกว่ามันไปตรงกับอายุของลาลาเบล
พริตตี้สาวที่เสียชีวิตปริศนา

อกจากนี้ในงานเนี่ยเขาบอกว่าได้เลขอีกสองตัว

มันไปตรงกับเลขป้ายแดงของลาลาเบล

ไปซื้อเลขนี้ที่ลอตเตอรี่
ร้อยกว่าแผงเกลี้ยงเลยค่ะคุณ

ที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยคุณเนี่ยดูนะ
รำอย่างนี้ที่วัดสว่างอารมณ์อีกหนึ่งจุด

หายหายทองคำไปล้วงไข่ค่ะ คนที่ไปเนี่ยก็คือคุณจุลมาศโพงามเลิศเนี่ย
บอกว่าไปล้วงสามครั้งได้เลขมาสามตัวแปดสองห้าก็เลยเอาเลขนี้ไป
มันก็ไปตรงกันกับมือของที่ลำเมื่อสักครู่คือจกมาสามครั้งได้เลขสามตัว
คือเลขแปดเลขสองเลขห้าแล้วไปตรงกันกับนิ้วมือที่เห็นเมื่อสักครู่
ก็คือสองกับห้า อ่าอ่านั่นแหละฮะ แล้วไปตรงกับอายุของลาลาเบล
เขาก็เลยบนบานสารกล่าวบอกว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลสมใจนะคะ
จะเอากล้วยน้ำว้าหนึ่งพันหวีและไข่ไก่ไข่ไก่สดด้วยนะ
ห้าหมื่นฟองมาถวายที่วัดสว่าง รอดูพรุ่งนี้รอดูพรุ่งนี้
เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลรายใหญ่ค่ะ
คนแวะมาแวะเวียนมาหาเลขกันคึกคักเลยนะคะ
นางสาวขันธนิดาท้ายเงินแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่า
มากี่คนกี่คนก็ถามหาแต่สองห้า
เพราะมันก็คือเลขอายุของลาลาเบล

เพิ่มภูมิแม่ค้าอีกคนนึงก็บอกเหมือนกันว่า

คนเนี่ยหาเลขสองห้าแต่ว่าเลขอื่นก็ยังมีนะ
แต่ไม่มีใครเอาอะทุกคนจะเอาแต่เลขนี้เท่านั้นเอง
เลขอื่นเขาบอกว่านี่ขนาดขายใบละแปดสิบบาทลูกค้ายังไม่ซื้อเลย
สงสัยแม่ค้าต้องเก็บไว้ลุ้นเองซะแล้วละมั้ง
นี่แหละตัวลุ้นเองนี่แหละอาจจะถูกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
ปราการตำบลมะขำหย่องอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
ก็มีแผงขายลอตเตอรี่ทั้งขายส่งขายปลีกคึกคักไม่แพ้กันนะฮะ
แน่นอนเหมือนที่คุณบอกเลยอะคือลูกค้าส่วนใหญ่ไปหาเลขสองห้านะฮะ
จากข่าวจากอะไรไปอันนี้ยังเหลืออยู่นี่ไงยังมีอยู่
ก็คนไปหาซื้อกันเกือบจะหมดแล้วนะฮะแต่ว่ายังพอมีเหลือบ้างบางแผง
เราก็ส่องดูนะครับนอกจากนี้ยังมีเลขที่เกี่ยวข้องกับลาลาเบลทั้งปี
เกิดช่วงเวลาที่ชีพจรหยุดเต้นคนก็แวะเวียนไปซื้อแหละ
คืออยากซื้อก็ซื้อแหละตามที่คิดเอาไว้ว่ามันจะถูกอะไรอย่างนี้นะฮะ
เอาปิดท้ายกันที่บริเวณภายในวัดทุ่งขี้เสืออำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คึกคักเหมือนกันเพราะว่าชาวบ้านเข้าไปไหว้ขอโชคขอลาบ
จากเจ้าพ่อเสือแล้วก็หลวงปู่สวงซึ่งชาวบ้านเนี่ยนำของเส้นไหว้ไป
เช่นข้าวหลามรูปปั้นไก่ว่าวจุลาก็ไปถวายเจ้าพ่อ
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกแบบนี้ถูกรางวัลติดต่อกันมาห้างวดแล้ว
หลังจากมาไหว้ขอพรจากเจ้าพ่อเสือเกิดศรัทธาศรัทธาว่าเจ้าพ่อเสือคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
นอกจากนี้นะฮะมีเรื่องน่าแปลก
รถยนต์สองคันของพระมหาอภิวัตรกันตะศรีโลซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้
นำไปจอดที่ใดที่นั่นจะให้โชคกับชาวบ้านเสมอ
ชาวบ้านก็เลยไปส่องดูทะเบียนรถตู้ที่จอดไว้ที่วัด

จังหวัดเชียงใหม่ก็เลยเอาเตรียมไปลุ้นโชค
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะแต่ละพื้นที่แต่ละจุดเลขมันก็ไม่เหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณผู้ชมเองนะฮะ
เลขเหล่านี้ที่ตามข่าวที่ปรากฏ
รวมทั้งหน้าเพจผมด้วยรอสักครู่แล้วกัน
แต่เลขจากสิงคโปร์ที่ผมไปไม่มีนะครับ